ชมเด็กนักเรียนผู้มีความสามารถแล้วก็เรียนเก่งกันบ้างดีกว่า

สามารถสอบโอเน็ตคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม
โอ้โหวิชานี้เป็นวิชาหินเหมือนกันนะคะ

แล้วก็ยังเดินตามความฝันในการเลือกเรียนทันตแพทย์
ที่มหาวิทยาลัยมหิดลตามรอยพ่อด้วย
โอ้โหเก่งมาก นี่ต้องเข้าสโลแกนเด็กฉลาดชาติเจริญ
ถูกต้องค่ะอยากจะให้มีแบบน้องรจิต
รจิตบูรณกุลหรือน้องออสเนี่ยนะคะเยอะ
น้องคนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนบุรีรำพิทยาคม
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งนะคะ
ทำคะแนนสอบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ตปี
การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ วิชาคณิตศาสตร์ได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ
อยากรู้เคล็ดลับไหมคุณชนะ ยังไงครับ
น้องบอกว่าที่สอบได้ร้อยเต็มเนี่ยเพราะว่าตั้งใจเรียนในห้องเรียน
ในชั่วโมงเรียนเนี่ยให้เวลาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ
นอกเวลาเรียนก็จะนำโจทย์ข้อสอบย้อนไป ห้าถึงสิบ ปี
มาฝึกฝนมาลองทำไปเรื่อย
และที่สำคัญค่ะได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ตลอดเลยค่ะ
ก็เอาโจทย์ข้อสอบโอเน็ตย้อนหลังมาทำประมาณสิบปีอะครับ

ถ้าเนื้อหาบทไหนลืมเราก็จะเอาโจทย์บทนั้นมาฝึกเพิ่มเติมอะครับ
ก็แสดงว่าต้องฝึกทำข้อสอบเยอะๆใช่ไหม ครับใช่ ครับ

ครอบครัวมีส่วนร่วมยังไงในการเรียนของหนูครับ
ก็พ่อแม่จะเป็นคนที่ให้กำลังใจเสมอครับเวลาเราเหนื่อยหรือเราท้อครับ
แล้วก็พ่อจะช่วยวางแผนการเรียนให้ เราจะ
นอกจากทำคะแนนได้ร้อยเต็มแล้วนะคะ
น้องยังทำให้คะแนนของเขาเนี่ยนะคะ
ทำให้ติดคณะแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์เพศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสี่แห่งด้วยคุณ
โอ้โหแต่ละคณะนี่ฮิตทั้งนั้น
เป็นคณะที่ต้องใช้ความรู้มากเลยนะคะ
ได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยมหิดล
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและมหาวิทยาลัยมหาสารคาม

อยากจะเป็นทันตแพทย์เหมือนกับพ่อ
เลยเลือกศึกษาต่อในคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ

มีอีกเพราะยังมีคะแนนในการสอบแข่งขันทักษะวิชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อยู่ในลำดับที่หกของภาค
และได้ลำดับที่หนึ่งในการแข่งขันทักษะคณิตศาสตร์ระดับจังหวัดอีกด้วย

เห็นอนาคตของชาติแบบนี้แล้วเราก็ไว้วางใจภาคภูมิใจแล้วก็วางใจนะคะ
ในอนาคตเราก็จะมีหมอฟันเก่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ